ดูเรื่องราวของอาหารกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวปากหม้อย้อนยุค
อยู่ในกรุงนี่แหละเดี๋ยวเราจะพากันไป
ติดตามเลยฮะในช่วงของสบัดรอบกรุง
น่ากินไหม อ้าวเลือกเอาเลยครับคุณอยากได้แบบไหนคุณหยิ บตามจานนั้นเลยนะครับสุดๆไปเลยค่ะคุณชนะ โอ้โ ห
นี่คือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อย้อนยุคที่เขาขายกันแบบโบราณเลยนะเขาว่าอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
มีมากมายหลายไส้ให้เลือกกัน
ร้านนี้เปิดขายอยู่ที่ตลาดบางใหญ่

เขตกรุงเทพปริมณฑล
น้ำซุปอันนี้คุณต้องลองเลือกก่อนนะว่าจะเอาน้ำซุปแบบไหน

จะเพิ่มเติมหน่อยเย็นตะโฟไหม

ต้มยำทะเลเขาก็มีเหมือนกันนะฮะ

ทั้งหมูยอข้าวโพดกุยช่าย

แล้วขายอย่างนี้ที่แบบว่าเป็นสะพานเรียง
เป็นแบบสายพานมาเลยค่ะ
เขาบอกว่าจานหนึ่งก็สิบสองบาทเท่านั้นเอง
แล้วถ้าไม่พอคุณก็ตักอีกหยิบอีก
แล้วแต่คุณผู้ชมฮะร้านนี้คุณผู้ชมเคยไปทานกันไหม
ถ้ายังอยากแนะนำให้ลองไปทานกันดูกับก๋วยเตี๋ยวปากหม้อย้อนยุคตลาดบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี้เองลองแวะเวียนไปดูในวันหยุดแบบนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับ ใช่แล้วล่ะครับ
ชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ